เจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
ค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพัน

ห้าทุ่มครึ่งนะคะสำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นค่ำคืนนี้ค่ะ
เราเจาะประเด็นเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองในไทยกันก่อนนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับการปักหลักชุมนุม
เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำและแนวร่วมกลุ่มคณะรัศดร
ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรายังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นค่ะ

พาคุณผู้ชมกลับมาที่บริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
บรรยากาศช่วงค่ำขนาดนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที
ยังคงมีการปราศัยของแกนนำนะครับสลับกับการขึ้นคอนเสิร์ตของศิลปินดารานะครับ
คุณผู้ชมให้ไปดูบรรยากาศตอนนี้กันก่อนนะครับ
ด้านหลังของผมนี่คือเวทีปราศัยของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ที่ยังคงปราศัยกันอย่างต่อเนื่องสลับกับการขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ
ของศิลปินต่างที่มาร่วมร้องเพลงกันให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศขนาดนี้
ผู้ชุมนุมยังคงปักหลักนั่งกันอยู่ที่นี่แล้วก็บอกว่าจะปักหลักนอนกันที่นี่ตลอดทั้งคืนนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูตรงนี้กันหน่อยนะครับ นี่เป็นโทษนะครับ
นี่เป็นผ้าห่มนะฮะที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้แจกให้กับผู้ชุมนุมนะครับที่มาร่วมที่นี่
ถ้าเกิดว่าใครจะปักหลักนอนที่นี่นะครับก็จะมีผ้าห่มแบบนี้ให้นะฮะ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะมีเสือนะครับแล้วก็มีหมอนถ้าเกิดว่าใคร
ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะปักหลักนอนวันนี้ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องนอนแบบนี้ให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะครับ
ก็หลายคนก็ได้รับแจกไปนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครจะนอนที่นี่นะฮะ
ก็จะมีบริเวณตรงนี้นะครับมีเสือปูให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมได้นอน
ถ้าเกิดจะนอนปักหลักกันก็สามารถที่จะนอนกันตรงนี้ได้ก็เริ่มมีประชาชนกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
มาเริ่มที่จะจับจองพื้นที่จะนอนกันบริเวณนี้แล้วก็จะเห็นว่ามีเต็นต์ของประถมพยาบาลด้วยนะครับ
แล้วก็มีเต็นต์วิทยุดูแลความปลอดภัยตรงนี้ขณะเดียวกันปลายแถว ปลายแถวนะฮะ
ก็ยังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับยังคงนั่งรอการปลาใสกันอย่างต่อเนื่อง
หลายคนก็บอกว่าจะปักหลักนอนกันที่นี่แม้ว่าค่ำคืนกลุ่มผู้ชุมนุมจะน้อยหน่อย
แต่ว่าหลายคนก็ยังตั้งใจที่จะฟังการปราศัยตลอดทั้งคืนนี้ด้วยนะครับ
รถน้ำต่างก็ยังคงที่จะเปิดขายของกันอยู่ตรงนี้
ถนนถนน งามวงวานนะครับมุ่งหน้าไปยังแยกพงเพชรตอนนี้
บริเวณนี้ปิดการจราจรทั้งหมดแล้วนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศช่วงกลางคืนคืนนี้ที่
กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงนั่งปากหลักกันแล้วก็ยังคงส่งเสียงเชียร์กันนะครับ
เพราะว่ามีการปราศัยกันอย่างต่อเนื่องด้วย แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ก็ได้ แสดงคอนเสิร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะเดียวกันครับคุณผู้ชม
เมื่อประมาณเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเราได้รับรายงานว่ามีกลุ่มเด็กนักเรียนอาชีวะนะครับ
รับหน้าที่ดูแลความปลอดภัยกลุ่มผู้ชุมนุมได้ควบคุมตัวชายคนหนึ่งนะครับ
ที่มีอาการคล้ายเมาสุราเดินอยู่บนสะพานลอยคนข้าม
ก่อนจะพาตัวไปพูดคุยบริเวณหลังเวทีจึงพบว่าชายคนดังกล่าวเป็นตำรวจสืบสวน
สอนอทุ่งสองห้องครับจึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลความเรียบร้อย
รอบการชุมนุมให้พาตัวออกนอกพื้นที่เพื่อป้องกันการเข้าใจผิดของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
ขณะเดียวกันข้างนี้นะครับก็จะเป็น ที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นเต็นต์สวัสดิการนะครับ
ก็จะมี เสื่อ มีหมอนนะครับมีผ้าห่ม ที่เราเนี่ยสามารถที่จะมาหยิบใช้บริการตรงนี้ได้นะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีทั้ง หมอนนะฮะมีทั้งเสือ
แล้วก็มีทั้งผ้าห่มนะครับตรงนี้ก็จะนอนปักหลักกันได้
ใครมีข้าวหิวข้าวเดินมาบอกเต็นต์สวัสดิการได้นะครับ
ก็เดินมาบอกเต็นต์สวัสดิการก็จะมีน้ำมีข้าวให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม
ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะ มาใช้บริการตรงนี้นะครับ
ใกล้เวทีตรงนี้ก็ยังคงมีการประสัยกันอย่างต่อเนื่อง
นี่เป็นภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนกลางคืนช่วงนี้ ยี่สิบสามนาฬิกา
สี่สิบสี่นาทีนะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดที่เรายังคง
เกาะติดบรรยากาศการชุมนุมบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ก็ยังคงสังเกตว่ามีมวลชนทยอยเดินทางกันมา
อย่างต่อเนื่องที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บริเวณริม เกาะกลางถนนเนี่ยนะครับ
เป็นกลุ่มของเด็กนักเรียนอาชีวะที่มาดูแลความปลอดภัยมาเป็นกาด
ให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมในค่ำคืนนี้นะครับ ทุกอย่างเป็นไปอย่างสงบนะครับ
อาชีวะถ้าเกิดว่าใครจะเดินเข้ามาก็จะขอตรวจค้น ด้วยนะครับ
ว่ามีอาวุธอะไรหรือเปล่า ก่อนที่จะเข้ามาในพื้นที่การชุมนุมครั้งนี้ด้วยนะครับ
ปลาใสก็ยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนจนถึงเช้านะครับ
แล้วก็จะสลับด้วยการร้องเพลงของศิลปินต่าง
ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศ ตอนนี้นะครับ
ช่วงนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับการชุมนุมก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง
คงมีการปราศัยกันอยู่แก่นำก็สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ
ขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชุมนุมหลายคนก็เตรียมที่จะปักหลักนอนกันที่นี่แล้ว
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดจากที่นี่ครับศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครครับ ค่ะ ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ด้วยนะคะ
นั่นก็เป็นบรรยากาศที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร แน่นอนว่าตอนนี้ถนนบริเวณด้านหน้าเรือนจำที่จะมุ่งหน้าไปที่แยกพงเพชร
แล้วก็แยกแครายไม่สามารถใช้การได้แล้ว
ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องก็คงต้องหลีกเลี่ยงเส้นทาง และก็ยังไม่แน่ใจว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมจะปักหลักอย่างที่ได้ประกาศเอาไว้หรือไม่ว่าถ้าหากไม่มีการปล่อยตัวแกนนำก็จะยังคงปักหลักกันยืดเยื้ออยู่ตรงบริเวณนั้นเลยเนี่ยนะคะ